กันแล้วค่ะ เลิกกันแล้วหนูอยู่กับลูกสาม

หมื่นบาท ค่ะ ก่อนเลย มันก็เป็นเพิกธรรมดาเนาะคุณ ครับ

นี่สายไฟตรงนี้ก็ระโยงระยางอยู่นี่

เวลาลมมาเนี่ยมันไม่กันไม่อยู่เลย
เปิดเลย โหดเองมานี่ มาเอามาทางนี้ล่ะค่ะมาทางนี้แหละ โหดเองมานี่ มาเอามาทางนี้ล่ะค่ะมาทางนี้แหละ เอามาทาง

สายไฟ ก็แล้ว ก็เฮ็ดของขั้วบ่มึงเฮ็ดอาหารบ่
หลังคามัน เรียกตัวลูก
เขาก็นอนสองคน พ่อเพิ่นก็มายามเช้า อืม

หนูผ่อนดินเขาอยู่นี่เหลืออยู่หกพันค่ะผ่อนดินแต่กี้มันมาเป็นจังซี่

เงินหมื่นกว่าบาทค่ะอยู่นี่หมื่นสี่ค่ะ แล้วก่อน
โอ้กินก็ กินนม อาศัยกินนมโรงเรียนเหรอค่ะย่ำจันทร์ถึงศุกร์ค่ะอยู่บ้านค่ะ
ได้ซื้อเสาร์อาทิตย์ อะนั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งนั่งก่อนก็ได้
เดี๋ยวขอ เป็นขอทายกันแป๊บนึง ใจเย็นๆ นั่งก่อน
แต่บ่ได้ มีความรู้สึกจั่งใดว่าคนอื่นได้เจ้าของบ่ได้ ค่ะ ก็ เสียใจนิดนึงค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ฮะ เสียใจแต่ก็สู้
บัญชีมันยังเดินอยู่ไหม ค่ะ เพราะว่าเงินอันอิงเขาเดือนละหกร้อยค่ะ อ๋อ